หวยคำชโนธกันหน่อยนะฮะก็มีชื่อของป้าติ้นเนี่ยโผล่ขึ้นมา
ป้าติ้นเขาก็จะบอกว่าเขาจะไปหุ้นกับเพื่อน
ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เพื่อนไม่ยอมจ่าย
ส่วนแบ่งให้ก็ไปแจ้งความสุดท้ายตำรวจไปตามจับป้าติ้นคุณ
ข้อหาแจ้งความเท็จครับ นี่แหละฮะพลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการ
กองปราบรามเข้าไปสอบปากคำนางเรวดีหาแก้วหรือว่าป้าติ้นนะครับ
หลังตำรวจชุดปฏิบัติการกองกำกับการหนึ่งเข้าไปจับกลุ่มนางเรวดีที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
ขณะที่เดินทางจากกลับจากบ่อนคาซิโนนะฮะที่ลาวตามหมายจับของศาลจังหวัดมีนบุรีครับ
ในข้อหารร่วมกันแจ้งความอันเป็นเท็จโดยรู้อยู่ว่ามิได้มีการกระทำผิดเกิดขึ้นแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหายโดยเจตนา
เพื่อกันแกล้งให้บุคคลได้รับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
และหมินประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ากรณีที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
นางเรวดีเข้าไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่าถูกนางจรูนยักยอกเงิน
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้า
โดยอ้างว่าร่วมกันซื้อลอตเตอรี่ที่แผงที่คำชโนธที่อุดร
แต่เมื่อตำรวจไปตรวจสอบพบว่าเป็นการกุเรื่องขึ้นมา
เบื้องต้นป้าติ้นเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยืนยันว่า
เป็นคนซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งร่วมกับป้าดาซื้อมาในปีสองพันห้าร้อย
และซื้อสลักร่วมกันกับป้าติ๋วด้วยแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งในปีสองพันห้าร้อยหกสิบจริง
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พานางจรูนแล้วก็นางสุดารัฐน้อยนิดหรือว่าป้าดาเนี่ย
ชี้ตัวผู้ต้องหาที่กองปราบนะฮะพร้อมกล่าวว่ามั่นใจในพยานและก็หลักฐานที่มี
สามารถเอาผิดกับป้าติ้นได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะเรียกร้องขอความยุติธรรม
ให้กับคู่กรณีโดยที่เฉพาะป้าดาที่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกถึงสี่วัน

จากการที่ถูกป้าติ้นฟ้องฐานยักยอกเงินรางวัลถึง สามสิบ ล้านบาทนะครับ